เรื่องนี้ก็ห้ามพลาดเหมือนกันอันนี้เป็นคอนเทนต์พิเศษของเราเลยที่ตั้งใจทำนะคะ
จะบอกว่าพิธีกรในบ้านเราเนี่ยก็มีเก่งหลายคนเนาะ
แต่ว่าพิธีกรที่เป็นต้นแบบให้พวกเราเนี่ยมาถึงตรงนี้นะคะ

ก็เราอยากจะยกตัวอย่างแล้วกันนะคะว่ามีใครกันบ้างค่ะ
เราได้รวบรวมมาให้นะคนแรกเลยละกันเสียตาปัญญา
บอกเลยอันนี้ไม่ได้ดังแค่เมืองไทยนะดังทั่วเอเชียแล้ว

ใช่ค่ะเป็นผู้ที่ทรงอิทธิพลแล้วก็ได้รับเสียงชื่นชมนะคะ
ในฐานะพิธีกรมากฝีมือจะไม่มีชื่อของเสียตาปัญญาไปได้ยังไงคะ
หากย้อนดูผลงานค่ะพิธีกรเสียตาเนี่ย
รองตำแหน่งพิธีกรจากอดีตจนถึงปัจจุบันไม่ต่ำกว่าสามสิบรายการนะ
เสียตาเนี่ยแจ้งเกิดมาพร้อมรายการเพชรฆาตความเครียดค่ะ
เป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มซูโม่สำอาง
ยุคนั้นเลย เก่ามากค่ะซึ่งล้วนแล้วนะคะแต่เป็นศิษย์เก่าจากสถาปัตย์ค่ะ

ซึ่งแต่ละรายการเนี่ยเสียตาก็เคยคว้ารางวัลสาขาพิธีกรระดับเอเชียมานับไม่ถ้วนแล้วด้วย
ลับความสำเร็จค่ะที่หลายคนเห็นตรงกันก็คือคาแรคเตอร์เฉพาะตัวนี่แหละค่ะ
ที่ทำให้คุณเสียตาปัญญานะนะยังคงเป็นพิธีกรขวัญใจผู้ชมมาอย่างยาวนาน
แค่เห็นใส่สูตรเนี๊ยบใส่แว่นหล่อแบบนี้เป็นบุคลิกที่เราจำได้เลยนะคะ
มาถึงพิธีกรตัวพ่อของวงการอีกคนนึงค่ะยกให้กับอาต๋อยไตรภพแล้วกัน
พิธีกรที่ไม่ว่าจะผ่านมากี่ยุคพี่แจ๊ค
ก็ยังคงเห็นหน้าอาต๋อยนะคลองตำแหน่งพิธีกรค่ะ
สัมภาษณ์เหล่าดาราคนดังเกือบทั้งวงการเลย
แล้วก็หากย้อนไปอาชีพแรกของอาต๋อยไตรภพค่ะคืออาชีพทนายความนะคะ
ซึ่งจุดเริ่มต้นเนี่ยที่ทำให้ผันตัวมาสู่วงการบันเทิงก็คือการมาร่วมแข่งขันรายการทางโทรทัศน์
แล้วก็ถูกทาบทามให้มาให้เป็นพิธีกรค่ะ
ชื่อของอาต๋อยไตรพบนะคะโด่งดังมาจากรายการฝันที่เป็นจริง

สมัยนั้นต้องมาพร้อมรถเข็นสารฝันช่วยเหลือชาวบ้าน
คือเราอยากได้เนอะเวลาเราดูเราอยากแบบฝันที่เป็นจริงอะไรอย่างนี้
เออนะคะก็หล่อดีเหมือนกันนะคะอาต๋อยนะคะ
เป็นอะไรที่เป็นซิกเนเจอร์มากนะ
เป็นดาราที่ออกสัมภาษณ์ต้องได้รูปใบใหญ่

ในรูปใช่ติดไว้ที่บ้าน

พูดเลยว่าต้องดังมากนะถึงได้ออกรายการ

มันเป็นหน้าเก่าไม่ใช่หน้าปัจจุบัน

เราก็อยากอัปเดตรูปใหม่บ้างเออนะคะ

รายการเกมเศรษฐี
สนุกนะ ตอบ คำถามใช่ไหม ยอด เลย

ยังคงมีผลงานพิธีกรผ่านหน้าจอให้ได้ชมกันอยู่ด้วยนะคะอย่างต่อเนื่องเลยด้วย
นะคะเปลี่ยนสายมาพิธีกรสายฮากันบ้างค่ะ
ถ้าพูดถึงสายฮาต้องยกให้คนนี้เลยค่ะ
คุณผู้ชมใครทันยุคสารแนบ้างยกมือขึ้น
ต้องบอกนะคะว่าตอนนั้นเฟื่องฟูมากจริงนะคะ

สามคนนี้มาตอนไหนก็คือเป็นรายการแคนดิต

แต่ว่าก็ทำให้พี่วิลลี่ฉายชัดมากเรื่องความเป็นพิธีกรค่ะ
หลังจากนั้นนะคะพี่วิลลี่ก็ได้ประเดิมงานพิธีกรครั้งแรกค่ะ
เป็นรายการเด็กยุคนู้นเลยค่ะนะคะ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ผ่านมาเกือบ ยี่สิบหก ปีแล้วค่ะ
เป็นพิธีกรทางหน้าจอไม่ต่ำกว่า สามสิบ รายการค่ะ

เจ้าตัวก็บอกว่าโอ้โหพี่ก็ใช้ความเป็นพี่เนี่ยแหละค่ะ

ทำยังไงให้รายการมันฮาเหลือเกินพี่วิลลี่
ไปถ่ายทอดความเป็นตัวพี่วิลลี่

เพราะว่ามันมีคำแนะนำของของพี่ในวงการหลายคน

ถ้าลี่ก๊อปเมื่อไหร่ลี่เป็นแค่ภาพขาวดำ

ไม่ต้องไปห่วงหล่อห่วงเท่ห่วงอะไรทั้งนั้น

ผมก็เลยก็เลยเดินทางแนวนั้นมา

คือทั้งหล่อทั้งตลกครบสูตรมากเลยนะคะ
ปิดท้ายกันที่พิธีกรไม่เก๋า
ยกให้เลยพี่หนุ่มกัญชัยค่ะพิธีกรคนเก่งแห่ง

ยังรายการทอร์กฮาร์ทคอล
ก็ดำเนินรายการได้ดุเด็ดเผ็ดมันจริง
ก็ยังคงความเป็นตัวจริงในวงการแบบแบบ

เชื่อว่าอีกห้าปีสิบปีก็น่าจะยังได้เห็นหน้าของพี่หนุ่มกัญชัย

เหมือนพิธีกรรุ่นพี่ที่เรานำเสนอไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะ
แต่ละคนเนี่ยคือเหมือนเป็นอาจารย์ของพวกเราเหมือนกันนะ

แล้วก็เอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันในการทำงานด้วย

แต่ละยุคสมัยเนี่ยมันก็สไตล์ไม่เหมือนกันนะ
ใช่นะคะแต่ว่าทุกคนก็ถือว่าสุดยอดในวงการบันเทิงจริงค่ะ